เที่ยวเข้าสารนะครับเธอบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงคนเดียว
โดนกาดผู้ชายกำยำแล้วก็ลูกของเจ้าของร้าน
ซึ่งเจ้าของร้านนี้เป็นตำรวจลุมกระทืบ
เธอซะจนต้องอัดคลิปแบบนี้ ร้านปิดตอนตีห้า
แต่กฎหมายให้ปิดตีสองแต่มันปิดเกินเวลา จบ
ดูหน้ากูกูโดนกระทืบสิบตีน
แต่ตำรวจกูมาแจ้งความไม่รับแจ้งค่ะ
ไม่สนใจได้ เจอกัน
แจ้งความก็ไม่มาตั้งแต่เมื่อคืน

ปล่อยเขาปล่อยให้ปิดตีห้าก็ผิดกฎหมายป่ะเนี่ยร้านเนี้ย
เนี่ย กระทืบกูเป็นสิบตีน
กูไปแจ้งความก็ไม่ยอม

คือเป็นการร้องเรียนนะครับจากผู้เสียหาย
ท่านนี้ว่าถูกรุมทำร้ายที่ร้านเหล้าในถนนเข้าสาร
ตรงนั้นเป็นท้องที่สนชนะสงครามครับ
มาขอความเป็นธรรมเพราะกลัวคดีไม่คืบ
เธอบอกว่าโดนรุมกระทืบแล้วเธอใช้คำนี้เลยนะ
โดนลุมกระทืบที่ร้านเหล้าตอนตีห้า
คนกระทืบเป็นกาดกับลูกชายเจ้าของร้านที่พ่อเนี่ยเป็นตำรวจนะ
อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องตรวจสอบเพราะว่านี่เธออ้าง
ทั้งที่เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวถูกรุมเหยียบรุมเตะรุมกระทืบ
วิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือแล้วไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่ตำรวจไม่สนใจ แล้วเจ้าของร้านนะเป็นตำรวจ นะ
เขาก็กลัวสิเธอบอกเธอโทรหนึ่งเก้าหนึ่งถ้างั้นโอ้พอโทรหนึ่งเก้าหนึ่งปั๊บ
เธอบอกว่าสนชนะสงครามรับแจ้งความเลยนะ
เหตุที่โดนทำร้ายเพราะว่าเธอเข้าไปช่วยเพื่อนที่เพื่อนเอาลูกโป่งเข้าร้าน
ในร้านก็มีกล้องวงจรปิดเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แต่เธอบอกว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าไอ้กล้องภาพเหล่านั้นยังอยู่หรือเปล่า
ที่สำคัญเธอถามว่าร้านเหล้าอะไรปิดตีห้าปกติกฎหมายให้ปิดตีอะไร
ตีหนึ่งตีสองใช่ไหมนะเนี่ยแบบนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าเธอถาม
ชาวเน็ตบอกว่าแบบนี้ตำรวจจะโดน หนึ่งห้าเจ็ด ไหมคืออะไร หนึ่งห้าเจ็ด
ละเว้น การ ปฏิบัติ หน้าที่โดยมิชอบไง ที่เปิดเกินเที่ยงคืนอะไอ้เปิดเปิดเกินเวลาที่กำหนดอะ ละเว้น ปฏิบัตินั้นเออ
แล้วถ้าเป็นผับตำรวจดูที่จะปิดได้หรือเปล่า
ตั้งคำถามเยอะแยะไปหมดคุณผู้ชมฮะในมุมของตำรวจได้รับการชี้แจงผ่านเพจเดียวกันนะครับ
ตำรวจสายตรวจสนชนะสงครามรีบไประงับเหตุแล้วก็ได้รับแจ้งความและลงบันทึกประจำวันเรียบร้อย
ส่วนที่กล่าวอ้างว่าสถานบันเทิงเปิดเกินเวลาสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามได้ตรวจสอบแล้วไม่พบว่าเปิดเกินเวลานะจ๊ะ
โดยได้ส่งสายตรวจและชุดสืบสวนตรวจสอบทุกวัน เมื่อถึงเวลาต้องปิดให้บริการครับ
ขณะเดียวกันได้ตรวจสอบแล้วไม่พบว่ามีตำรวจเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นหุ้นส่วนของร้าน
ส่วนคดีทำร้ายร่างกายอยู่ระหว่างการดำเนินคดีตามพยานหลักฐานต่อไป